ละครต่อเลยดีกว่าค่ะยุคนี้บวงอย่างเดียวมันปังไม่พอ
รำถวายไปเลยสิคะ อย่างล่าสุดคุณ ผู้ชมเป็นข่าวคือค่ะ โอ้โห
ไปคุณนุ่นวรนุษย์นางเอกดังเนี่ยคืนกลับมาเล่นละครช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใส่ชุดสาลีเต้นอินเดียไปเลยค่ะ คุณผู้ชมแต่ภาพที่เห็นล่าสุดนี่คือภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน มาค่ะใช่ โหสวยจัง เลย
ต้องบอกว่าคุณนุ่นสวยมากเนี่ยค่ะมากับธิสานะคะแล้วก็ผู้จัดละครพี่พิมดา
คือตัวจริงออล่ามากเดี๋ยวเธอตอนดูสัมภาษณ์นะ
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นการจัดพิธีบวงสวงเอาเลิกเอาชัยกันสุดฤทธิ์ค่ะ
เพราะว่าละครออนไปแล้วเมื่อวานปังมากค่ะ
จากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนะคะเมื่อวันที่สิบห้าเดือนแปดจำได้ไหม
รำเสนอข่าวไปแล้วค่ะนี่เลยนะคะทีมนี้เขาจัดพิธีรำบวงสวงค่ะ

ซึ่งคุณนุ่นก็เปิดใจนะคะว่าสาเหตุแล้วก็คือมาจากพี่เจี๊ยบเนี่ยค่ะ
พี่เจี๊ยบโสพินภาที่เป็นผู้จัดแต่ว่าแกไม่ได้มาแกไม่สบายเนี่ยค่ะ
เป็นต้นคิดค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้เข็มซ่อนปลายเนี่ย
จะทำมาตั้งแต่แบบสามปีที่แล้วมันติดขัดตลอด
ก็เลยมารำไหว้ตามความเชื่อค่ะแล้วก็เป็นพระพิคเนธ
เธอก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าสไตล์อินเดียหรือเปล่า
แล้วท่านจะประทานพรค่ะไปฟังเสียงคุณนุ่นวรนุช
เมื่อเช้าสวยมากจริงค่ะ

แล้วก็อยากลำถวาย
นุ่นก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยววอลำด้วย
ทางอินเดียพี่เติ้ลอลิโซเติ้ลอะไรอย่างนี้

จัดถวายชุดอินเดียที่วังหน้า
แล้วก็เป็นรุ่นเป็นครูเป็นรุ่นน้องล่ะค่ะที่ไปทำอะไรอย่างนี้

คือจริงโปรเจกต์นี้ตั้งแต่เริ่มสามปีแล้วนะ

ซึ่งยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเขาจะมีไปรำแบบอินเดียนี้อีกสามที่ด้วยกัน

นี้คุณผู้ชมบวงสวงอย่างเดียวไม่พอนะคะ
ต้องรำถวายค่ะเช่นเดียวกับละครเรื่องไอ้คอยฮักเจ้าค่ะ
เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะทางวิกน้อยศรีค่ะ

ตามภาพที่เห็นเลยค่ะยกทีมนักแสดงค่ะ
ไปรำกันที่จังหวัดนครพนม

ก็ไปวันที่ สิบห้า สิงหาคมวันจันทร์ที่ผ่านมา

เป็นการรำบวงสวงพญาศรีสัตนคราชนั่นแหละค่ะ
เนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครพีเรียสอีสานค่ะ
เรื่องราวเกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ
มีการใส่ความเชื่อของชาวอีสานไปค่ะ

คนที่รำคุณผู้ชมนะคะก็ประกอบไปด้วย

ขุนนรงค์คุณไอซ์พานุวัฒน์แล้วก็อุ้มอิสยา

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อออนแอร์เป็นวันแรก

อย่างที่บอกยุคนี้บวงสวงอย่างเดียวไม่พอ
ต้องรำถวายจัดเต็มจัดใหญ่ไปเลยนะคะ
แล้วก็ยอดออนไลน์โอ้โหทะยานขึ้นหลักแสนค่ะ

เป็นแนวอีสานแล้วก็ล่าสุดมันเกี่ยวกับเรื่องกระสือด้วย

สอดแทรกเข้ามานะคะก็ตามติดกันได้ค่ะ
รอติดตามกันนะคุณผู้ชมนะ